ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างของเทศบาลครับ

เป็นวันที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดไว้

ที่ทำหน้าที่รับใช้พี่น้องประชาชน

ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ

ได้ด้วยตนเอง
การให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาด้านการศึกษา โดยจัดตั้งโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรีจำนวน ห้า แห่ง ซึ่งพัฒนาด้านวิชาการ และเสริมทักษะด้านภาษา เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น โดยจัดห้องเรียนพิเศษที่มีการเรียนการสอนด้วยภาษาอังกฤษ และจัด
ทุนเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ และวัฒนธรรมที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งดำเนินการติดต่อกันมาแล้ว ห้า ปี นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนกีฬาจำนวนหนึ่งแห่ง ที่ให้การสนับสนุนเยาวชนที่มีความสามารถทางด้านกีฬา ซึ่งที่ผ่านมาโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ได้สร้างนักกีฬาที่มีความสามารถในหลายประเภท เช่นเรือพาย วอลเลย์บอล กรีฑา ที่ติดทีมชาติไปสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติมากมาย
การจัดการด้านสิ่งแวดล้อมอย่างมีระบบ มีการจัดตั้งโรงผลิตปุ๋ยชีวภาพ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ในการนำสิ่งปฏิกูลจากครัวเรือน มาผ่านกระบวนการผลิตเป็นปุ๋ยชีวภาพ อันเป็นวิธีการจัดการของเสียที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การจัดเก็บสิ่งปฏิกูลของเทศบาล มีการรณรงค์ให้ประชาชน
ทิ้ง มีการคัดแยกขยะที่มีพิษและขยะอันตราย เพื่อส่งกำจัดให้ถูกวิธี อันเป็นการ ลดมลพิษได้ อีก ทาง และสังคมประชา ทั้งสิ้นพลี ชีวินสมสัง
การให้บริการด้านสาธารณสุขที่ครบวงจร โดยการจัดตั้งศูนย์บริการสาธารณสุขจำนวน หก แห่ง ให้การรักษาทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย และการฝังเข็มเพื่อรักษาโรค มีหน่วยติดตามผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน เพื่อให้การรักษาเข้าถึงประชาชนอย่างทั่วถึง
การสร้างศูนย์การเรียนรู้ การสร้างองค์กรให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ การบริหารจัดการโดยหลักการบริหารจัดการที่ดี ด้วยทิศทางการบริหารแนวใหม่ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และพัฒนา
ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เป็นสถานที่ให้การดูแลแก่ผู้สูงอายุในเขตเทศบาล เพื่อเป็นพื้นที่ในการส่งเสริมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างกลุ่มผู้สูงวัยได้เข้าร่วมกิจกรรม ที่ทางศูนย์ได้จัดขึ้น เช่นดนตรี ลีลาศ และการออกกำลังกายรูปแบบต่างๆ เพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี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

โดยเฉพาะในเขตเมืองที่มีการปล่อยน้ำเสียจากครัวเรือน จากภาคอุตสาหกรรม และอาคารขนาดใหญ่
รวมทั้งจากปริมาณน้ำฝนและน้ำท่าในช่วงของฤดูกาล
เทศบาลจึงได้จัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
โดยการติดตั้งระบบวัดตรวจระดับน้ำและระบบวงจรปิดเพื่อตรวจสอบ
และเฝ้าดูการทำงานของประตูระบายน้ำและสถานีสูบน้ำที่อยู่ในความดูแลของเทศบาล
รวมทั้งในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมขังทุกแห่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเลขหมายประจำบ้านในเขตเทศบาลทั้ง ห้า ตำบล
ที่ถือเป็นแห่งแรกในประเทศไทย ที่ทำการสำรวจและปรับเปลี่ยนการจัดเรียงระบบบ้านเรือนใหม่
โดยใช้ถนนและซอยเป็นตัวกำหนด เพื่อให้เกิดความถูกต้องและเป็นระเบียบ
สะดวกต่อการติดตามค้นหา รวมทั้งพัฒนาระบบการจัดเก็บภาษี เพื่อให้เกิดความถูกต้องและเป็นธรรม
มีการมอบรางวัลให้แก่ผู้ชำระภาษีดีเด่น เพื่อสร้างแรงจูงใจและเห็นความสำคัญของการชำระภาษี
ทั้งยังสามารถนำเงินที่ได้จากการจัดเก็บมาพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จากภารกิจต่างๆที่ท่านได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่า เทศบาลนครนนทบุรีนั้นได้ประกอบภารกิจต่างๆอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ในส่วนนี้ก็เนื่องจากได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี
ภายใต้คำขวัญว่านะครับเสียสละอุทิศตนคือคนเทศบาล
การบำบัดทุกข์บำรุงสุขก็จะมีหน้าที่ของเทศบาลอย่างแท้จริง
เทศบาลนครนนทบุรีวันนี้ก็ยังให้การบริการอำนวยความสะดวก
ให้การบริการหลายๆด้านกับพี่น้องประชาชน ในวันเทศบาลเช่นเคยครับ